จริงนะฮะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะเป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังอุบลเดือดแล้วครับ
ดวนปืนกันสนั่นรัวยิงกันหน้าผับดับเจ็บเพียบเลย
อาวุธปืนมาจากไหนไม่รู้คุณกระหน่ำยิงกัน
ถึงร้อยนัด ปืนสั้นปืนยาวมากันหมดเลยนะ
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ภายในผับภายในสถานบันเทิงกันก่อน
นักท่องเที่ยวต้องหลบกระสุนปืนและอย่างได้ยินเสียงปืนดังปั้ง

โอ้โหคุณเสียงสาดกระสุนรัวปืนเห็นแสงปืนใช่ไหมฮะ

ราวกับสงครามอะ คุณกระหน่ำยิงกันกี่นัดนี่อุกอาจมากๆครับ ปังปังปังปังปังอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในผับนะ

เพราะกลุ่มวัยรุ่นสองฝ่ายยังดวนปืนกันอีก
บริเวณหน้าลานจอดรถตลาดนิกรธานีตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ชาวบ้านที่ไปซื้อข้าวกินในตลาดไลฟ์เหตุการณ์ประทึก
ไปด้วยหาที่หลบกระสุนไปด้วย
ได้ยินเสียงปืนดังปั้งอีกครับคุณผู้ชม
ดูคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ยิงกันนะครับยิงกับสงครามโลกนะครับ ตอนนี้บิ๊กซีนะครับโอ้โห บิ๊กซีนะครับ โอ้โหยิงอื้อหือ ยังไม่หยุดนะครับ ตอนนี้มาประมาณห้าสิบนัดตอนนี้ บิ๊กซีในอุบลนะฮะ โอ้โห ยิงกันแบบโหด สงครามโลกนะครับนี่คือเซ
คุณผู้ชมมันน่ากลัวแค่ไหนเห็นไหมฮะ
เขาหลบอยู่หลังรถแล้วนะแต่มีจังหวะเมื่อกี้ที่เขาบอกผมเกือบตาย
เพราะอะไรคุณได้ยินเสียงเหมือนแบบลูกกระสุนปืนมันเฉียดหูเขาไหม

ไปเห็นมือปืนนั้นเล็งมาทางเขาพอดีเขารีบก้มหลบแล้ววิ่งหนี
แต่ถูกกระสุนเฉียว คุณผู้ชมจังหวะเมื่อกี้นะ
หลังเสียงปืนสงบลงสักพักหนึ่งนะฮะ
ปรากฏว่ามีคนบาดเจ็บถูกยิงนอนจมกองเลือดฮะ
ผู้ชายคนนี้ไลฟ์แล้วก็วิ่งไปดูเหตุการณ์แล้วก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้ามาช่วยเรียกคนให้เข้ามาช่วยหน่อยเพราะคนนี้หายใจรวยลินแล้วไปดูคลิปนี้นะครับ ด่วนด่วนด่วนนี่นี่นี่หนักเลยพี่หนักเลยหนักเลยนี่มา หนักพี่หนักมามามามา ตอนนี้นะครับหนักกันจริงๆนะครับยิงกันแบบว่า ครับ
โอ้โหนี่คือคนนี้นอนจมกองเลือดอยู่นะ
แล้วก็คนที่ถ่ายก็วิ่งไปเรียกกู้ภัย
พี่มาช่วยคนนี้หน่อยหนักมากแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมเหตุระทึกนี้เกิดขึ้นนะคุณนะ
ทำให้ตำรวจนะฮะของสพเมืองอุบลราชธานี
โอ้โหต้องยกกำลังพลมาที่นี่เลยนะครับ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะพบผู้บาดเจ็บ
เจ็บนอนจมกองเลือดที่ลานจอดรถจักรยานยนต์สองคน
ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาทั้งสองคนเลย
อกจากนี้ยังมีคนบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บถูกคมกระสุนอื่นอีกสี่คน

ที่เกิดเหตุที่น่าตกใจคือตำรวจตรวจสอบสถานที่
ปลอกกระสุนปืนหลายขนาดนะคุณนะ
ทั้งขนาดเก้ามมกระสุนปืนกลไม่ทราบชนิด
และกระสุนปืนลูกซองกระจายเกลื่อนกว่าเจ็ดสิบนัด
นี่คือพวกกระสุนต่างที่ไปเจอปลอกกระสุนนะคุณ
แล้วรถของชาวบ้านเขาก็ได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกัน
ไปตรวจสอบดูนะกระบะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
เบื้องต้นเท่าที่นับดูเนี่ยเสียหายห้าคัน

แต่ก็ต้องมาโดนคมกระสุนได้รับความเสียหายแบบนี้
แล้วก็ทีนี้ต้องสอบถามจากชาวบ้านถึงเหตุการณ์ประทึกตรงนี้
บอกโอ้โหมันน่ากลัวจริงนะ
เท่าที่หมอบแล้วคอยฟังเสียงปืนคุณเขาบอกว่าโอ้โหเกือบจะร้อยนัดน่ะ
แล้วคุณดูรถเขาสิเห็นไหมเนี่ยรถชาวบ้านที่มาชี้ให้ดูมอเตอร์ไซค์ผมอะ
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยจอดอยู่ตรงนี้แท้
มาโดนกระสุนเสียหายกระจงกระจกแตกเนี่ยนะคะ
ครับสอบสวนทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะฮะ
นัดกันมาเคลียร์ปัญหาส่วนตัวในร้านเนื้อย่างนะคุณ
คือตรงนี้ตรงตลาดตรงนี้มันมีทั้งสารบันเทิง
มีทั้งร้านอาหารกึ่งผับอยู่หลายร้านคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะฮะ
และกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนัดกันมาเคลียร์ปัญหาตรงนี้
ที่ร้านเนื้อย่างตกลงกันไม่ได้ครับ
ควักปืนกันมาดวนปืนกันอยู่ในร้าน
ล่าสุดตำรวจพอจะรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ตอนนี้นะฮะก็ไล่กล้องวงจรปิดเพื่อความชัดเจน
ก่อนที่จะติดตามตัวทั้งหมดมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ
จากการสอบสวนอย่างเข้มข้นนะคุณนะ
สำหรับปัญหาการทะเลาะวิวาสครั้งนี้มาจากปัญหาส่วนตัว
ระหว่างนายเป็ดนายเป็ดกับนายโชค
คนนี้นัดมาเคลียร์กันแต่เคลียร์กันไม่ลงตัว
จากนั้นที่มีการยิงกันทำให้นายเป็ดเสียชีวิต
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกรายคือลูกพี่ลูกน้องฝั่งของนายโชค
คือเขาบอกว่าคนเสียชีวิตเนี่ยคือมีเหมือนกับฉายา
คนนึงคือเป็ดบ้านขามอีกคนนึงคือคิงหาดวัดใต้ นะฮะ
คิงวัดใต้ก็เป็นลูกน้องของนายโชค
ซึ่งจริงนายเป็ดกับนายโชคจะมาเคลียร์กัน
ล่าสุดนะฮะมีข่าวออกมาว่านายโชคเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ

ลงพื้นที่ตรวจที่เกิดเหตุอีกครั้งในช่วงเช้าวันนี้ฮะ
บริเวณลานตลาดอุบลสแควร์ข้างห้างบิ๊กซีตัวเมืองอุบล
หลังเกิดเหตุเมื่อคืนที่กลุ่มวัยรุ่นยิงถล่มกันนะฮะ
ทำให้ทั้งรถยนต์ทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหาย
รถเก่งคันนี้คุณรถเก่งสีน้ำตาลคันนี้

พบร่องรอยเรียกว่าหากระสุนเลยคุณ
โอ้โหยิงปั้งมีรอยกระสุนหลายแห่งนะครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางผู้การภาคสามคุณ
พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ได้รายงานให้พบตรได้ทราบนะคุณนะ
ว่าเกิดเหตุยิงกันนานเกือบสิบนาที
และตำรวจถึงที่เกิดเหตุและระงับเหตุได้ทัน
เพราะเรื่องนี้ประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นที่

ใช่แฮชแท็กกราดยิงอุบลเนี่ยนะคะขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์
แล้วมีคนแสดงความคิดเห็นว่าโอ้โหตำรวจเข้าไประงับเหตุช้าหรือเปล่า
แต่ทีนี้ผู้การภาคสามบอกแบบนี้
ได้รายงานพบตรไปเหมือนกันว่าตำรวจถึงที่เกิดเหตุ

สามารถจับผู้ต้องหาได้หนึ่งคนในที่เกิดเหตุ
ท่ามกลางกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุช้านะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่ามีรายงาน
ไปถึงทางด้านของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขแล้วนะฮะ

ตอนนี้พบตรคุณ
เตรียมบินด่วนลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อประชุมชุดสืบสวนติดตามความคืบหน้าด้วยตนเองเลยนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นการก่อเหตุอย่างอุกอาจจริง
โดยเฉพาะเรื่องของการพกปืนไปในที่สาธารณะ
รวมทั้งการก่อเหตุที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน

คุณผู้ชมถ้าได้ดูคลิปอีกหลายคลิปนะคุณนะ
ก็จะได้เห็นนะมันอุกอาจจริงนะคุณ
เราย้อนดูคลิปสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะที่ปังกันเนี่ยคุณ
ทั้งตอนที่คนที่ไปท่องเที่ยวในนั้นเขาหนี
ส่วนคนที่อยู่ด้านนอกต้องคอยหลบหากระสุนแบบนี้นะคุณ

อาวุธปืนมาครบมาเต็มมือแบบนี้ไม่รู้เอาอาวุธปืนมาจากไหน

แล้วก็ถือว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในที่สาธารณะ
การก่อเหตุไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะฮะ
เหตุใหญ่นะคุณนะที่อุบลนะฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะโฆษกรัฐบาลก็บอกว่านายกรัฐมนตรีเอง
ก็สั่งล่าตัวมือกราดยิงที่เกิดเหตุที่อุบลแล้วเพราะว่ามันก่อเหตุอุกอาจมากนะคะ
คุณผู้ชมต้องรอติดตามกันนะฮะ